คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้าคดีนี้นะคะ
เหตุการณ์ที่สุราธานีค่ะที่มีนิติกรสาวนะคะ
เป็นหญิงสาวหน้าตาดีถูกพบเป็นศพเสียชีวิตในลักษณะของการผูกคอผูกคอกับเก้าอี้
เผินตอนแรกก็นึกว่าเป็นการฆ่าตัวตาย
แต่ตำรวจและญาติคนในครอบครัวบอกว่ามันแปลกมันไม่น่าจะ
ใช่มันมีพิรุธหลายอย่างตรวจสอบไปตรวจสอบมา
มีผู้ชายคนนึงเขาอ้างตัวว่าเขาเป็นแฟนนะแต่คนในครอบครัวบอกว่าไม่ใช่แฟนด้วยซ้ำ
ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าเขาคบหาดูใจกับผู้เสียชีวิต
แล้วผู้เสียชีวิตตีตัวออกห่างติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้อะไรไม่ได้เลยโมโห
ฆ่าเขาตายและอำพรางให้ดูเป็นเหมือนว่าเขาฆ่าตัวตายนะคะ
สุดท้ายนำตัวไปทำแผนเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพจังหวะ
ตอนทำแผนประกอบคำรับสารภาพโอ้โหวุ่นวายเลยค่ะ

นี่ค่ะ ภาพบรรยากาศการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ญาติเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิตเขาทนไม่ไหว

หน้าผู้ต้องหาเขาทนไม่ไหวโอ้โหเขาปรีเข้าไป
เขาตะโกนด่าตะโกนสาบแช่งนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวออนอุมาสกุณานะคะ
และอย่างที่เห็นในภาพทั้งญาติทั้งเพื่อนสิบกว่าคนนะคะ
จะไปรุมประชาธรรมผู้ต้องหาค่ะ

ริงแต่เขาอ้างว่าเขาไม่ตั้งใจ อ้างว่าจะไปเคลียร์ปัญหา ค่ะ
แต่เขาเป็นคนก่อเหตุจนนางสาวออนุมาเสียชีวิตแล้วก็จัดฉากว่าเขาฆ่าตัวตาย
ตัวผู้ต้องหาก็เจ้าหน้าที่ก็ต้องกันเอาไว้แบบนี้ค่ะก็รีบนำตัวขึ้นรถกระบะของตำรวจสภ.เวียงสะนะคะ
อันนี้คือทำแผนจุดแรกยังขนาดนี้นะก็ต้องไปทำแผนต่อแหละที่จุดที่สองนะคะ
ก็โอ้โห โดนแบบทุกทิศทุกทางไม่ว่าจะทำแผนที่จุดไหน ผู้ชายคนนี้นะคะ นี่ค่ะ
ที่ร้องไห้ปานจะขาดใจเนี่ยค่ะ นี่คือพี่ชายของผู้เสียชีวิต นายวสันต์สกุณา
เนี่ยเขาตะโกนตลอดเลยว่ามาทำร้ายน้องเขาทำไมมาทำร้ายน้องเขาทำไม
ขอดูหน้ามันหน่อย ขอดูหน้ามันหน่อยเพราะมันคนเดียวเนี่ยตะโกนประมาณนี้คุณผู้ชม
ส่วนน้องสาวของนางสาวออนอุมาผู้เสียชีวิต น้องสาวชื่อว่านางสาวจิราพร
น้องสาวก็บอกเหมือนกันบอกทนไม่ได้ทำไมผู้ต้องหาใจร้ายกับพี่สาวเธอขนาดนี้เนี่ยก็ร้องไห้แบบนี้ค่ะ
ทีมข่าวได้คุยกับชาวบ้านที่อยู่ในซอยนะคะซึ่งเป็นซอยที่เกิดเหตุ
ผู้เสียชีวิตเขารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเสียใจ
เขาอยากจะรู้ว่าผู้ต้องหาทำไมถึงใจร้ายทำกับผู้หญิงคนนึงได้ขนาดนี้
แล้วพฤติกรรมมันโหดร้ายโหดเยี่ยมนะคะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกเลยว่าถ้าเป็นญาติของตัวเองโดนแบบนี้นะ
ก็คงไม่ไหวเหมือนกันก็คงต้องออกมาแบบตะโกนด่า
หรือว่าจะเข้าไปรุมประชาธรรมเหมือนกัน
เพื่อนบ้านบอกเลยว่าคือคนรักกันเนี่ยต่อให้ทะเลาะกันเลิกกันหรืออะไร

ถ้าเลิกกันก็ต่างคนต่างแยกย้ายกันไป
ไปหาแฟนใหม่กันไปตั้งสติให้ดี
มาฆ่ากันแบบนี้มันไม่ได้ค่ะ

และแนวทางในการสืบสวนสอบสวนคดี
คนร้ายก็คือนายวัญชัยหมัดมีนอายุสามสิบปี
เป็นชาวอำเภอท่าชนะจังหวัดสุราธานี
ตัวผู้ต้องหาอ้างว่าคบหาดูใจกับนางสาวออนอุมาผู้เสียชีวิต สองสาม ปีแล้ว
แต่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าไม่จริง
เขาไม่ได้คบกันไม่ได้เป็นแฟนกันด้วยซ้ำ
ผู้ต้องหาอ้างว่าคบกันค่ะ
แล้วอ้างว่าระยะหลังผู้ตายตีตัวออกห่าง
เชื่อว่าผู้ตายมีคนใหม่และผู้ตายบอกเลิก
นายวัญชัยผู้ต้องหาอ้างว่าร้องไห้อยู่เกือบเดือน
ทำใจไม่ได้ที่โดนบอกเลิก
วันเกิดเหตุโทรศัพท์ไปหาผู้เสียชีวิตนะคะแต่ผู้เสียชีวิตเขาไม่รับสาย
นายวัญชัยบอกว่าก็ตัดสินใจขับรถออกมาเลย
ไปหาถึงบ้านเลยขับรถมาเจ็ดสิบกิโลกว่า
ตั้งใจจะไปเคลียร์ใจตั้งใจจะไปขอคืนดี
พอไปถึงนะคะก็เอารถไปจอดในสวนปาม
ข้างห้องพักของผู้เสียชีวิตเขา
แล้วเดินไปเคาะห้องเคาะอยู่นานมาก

นายวัญชัยบอกว่าผมก็เลยงัดบานเกร็ด
ดูสิคะเขาไม่เปิดประตูให้งัดบานเกร็ดเพื่อจะเปิดประตู
แต่ทำไม่ได้เพราะติดเหล็กดัดอีกชั้นหนึ่ง
ทีนี้ก็เคาะอีกเคาะอยู่นั่น
จนสุดท้ายตัวผู้เสียชีวิตเขายอมเปิดประตูให้นะ
พอเข้าไปในห้องในวัญชัยไปนั่งที่โซฟา
ตัวผู้เสียชีวิตเองเขายืนอยู่ที่โต๊ะทำงาน
หลังจากนั้นเนี่ยค่ะนายวัญชัยอ้างว่าคือตัวผู้เสียชีวิต
เขาหันหลังเข้าไปในบ้าน นายวัญชัยปรีเข้าไป
ใช้แขนรัดคอจากด้านหลัง อ้าวไหนว่าจะไปคุยกันไง
ไหนบอกไม่ได้ตั้งใจแล้วรัดคอเขาห้านาทีจนเขาตาย
เอาแขนรัดคอเขาอยู่ห้านาทีจนเขาหายใจไม่ออก
ในห้านาทีนั้นเขาต้องดิ้นนะ และเขาเสียชีวิตค่ะ
แล้วในวันชัยทำยังไงต่ออำพลางศพ
ทำเป็นเหมือนว่าเขาผูกคอตายผูกคอเขาเอาไว้กับเก้าอี้
นี่นะคะพฤติกรรมของการก่อเหตุของนายวัญชัย
ส่วนปืนค่ะปืนของผู้เสียชีวิตที่หายไป
เป็นปืนโครงการข้าราชการศาล
เพราะว่านางสาวออนุมาผู้เสียชีวิตเขาเป็นนิติกรอยู่ที่ศาลนะคะ

อยู่ระหว่างการทำเรื่องเพื่อเอาปืนให้พ่อไปใช้ที่บ้านเพื่อป้องกันตัว
คือหลังจากอำพรางว่าเป็นการฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยค่ะ
นายวัญชัยผู้ต้องหาเห็นปืนของผู้เสียชีวิตเขาวางอยู่
แล้วอ้างว่าเอาไปใส่ไว้ในกล่องไอศครีมแล้วฝังดินเอาไว้
ที่อำเภอท่าชนะใกล้บ้าน
นี่ค่ะ ทีมข่าวก็เลยพยายามถาม ว่ามูลเหตุจูงใจคืออะไร

ถามจริงคุณเคยเป็นแฟนกันจริงป่ะเนี่ย
คุณตั้งใจฆ่าเขาใช่ไหมเนี่ย
วัญชัยตอบแค่ว่าไม่ได้ตั้งใจ

คุณผู้ชมคะในวันชัยถูกสอบปากคำสองรอบ
รอบแรกปฏิเสธไม่รู้ไม่เห็น
รอบสองรับสารภาพทั้งน้ำตาว่าเป็นคนก่อเหตุนะคะ
ก็บอกลักษณะการก่อเหตุเหมือนที่เล่าไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
แล้วก็อ้างว่าตั้งแต่คบหากับตัวผู้เสียชีวิตคนนี้
เลิกกับผู้หญิงที่คบอยู่ทั้งหมดเนี่ยสี่ห้าคนเลิกหมดเลย
โอ้นี่ครบสี่ห้าคนเลยเหรอคะ?
เลิกหมดเลยเพื่อคบกับผู้เสียชีวิตแบบจริงจังยอมทุกอย่างเลิกทุกคน

แล้วเนี่ยนะผู้เสียชีวิตรถเสียนะผมก็เอารถผมเนี่ยมาให้ขับ
ผมยอมขี่รถจักรยานยนต์ตากแดดตากฝน

วันเกิดเหตุเนี่ยออกจากบ้านตอนเที่ยงคืนไปถึงที่เกิดเหตุตีหนึ่งหวังจะคืนดี
แต่เขาไม่ยอมคืนดีกับผมแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้
คืนดียังไงล่ะเดินเข้าไปล็อกคอเขาเลย
สุดท้ายนะคะก็เนี่ยค่ะเขาก็รับสารภาพนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเรียบร้อย
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเขาก็ขอบคุณทางตำรวจนะคะ
ตำรวจชุดคลี่คลายคดีที่สามารถจับคนร้ายได้
แล้วก็ขอบคุณที่ตำรวจทำให้ความจริงปรากฏ
เพราะตอนแรกนึกว่าเป็นเรื่องของการฆ่าตัวตาย
นี่ค่ะสุดท้ายเป็นเหตุฆาตกรรมนะคะ